มาดูต่อกันที่สาวสวยรุ่นเล็กกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับน้องยายาก่อนหน้านี้ตกอกตกใจกันไป
เพราะว่าน้องเนี่ยมีอาการแพ้ยาแล้วก็เป็นลมวูบกลางกองถ่ายกันมาแล้วนั่นเองนะคะ
ล่าสุดเนี่ยมาเจอน้องยายาออกงานอีเวนต์นะคะ
ก็ถามถ่ายเจ้าตัวเลยละกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เพราะว่าแฟนแฟนเนี่ยเป็นห่วงเพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
คุณแม่ปลาให้สัมภาษณ์กับทางบันเทิงไทยรัฐเนาะบอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากดีขึ้นแล้ว

เมื่อวานนี้เราก็ไปเจอน้องยายาออกงานอีเวนต์ค่ะ
เคยกินแล้วอันนี้เมื่อสามปีที่แล้วค่ะ สรุปตอนที่กินเข้าไปเอ่อไม่ถึงแบบครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาการเริ่มเริ่มขึ้นว่าแบบ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยน้องยาย่ากับพี่ณเดชน์เนี่ยเขาหวานกันไม่น้อยหน้าคู่ไหนเลยนะคะเห็นว่าฝ่ายชายเนี่ยถอยกล้องฟิล์มให้น้องเป็นของขวัญด้วยส่วนฝ่ายหญิงน้องจะให้อะไรพี่ณเดชน์บ้างเดี๋ยวไปฟังกันเลยจ้า

เครื่องกรองหัวใจเนี่ยไม่ต้องใช้เพราะว่าน้องยาย่าให้ไปทั้งใจแล้ว ชัดเจนอยู่แล้วนะคะไม่ต้องบอกนะว่าเขาก็เป็นอะไรกันนะจ๊ะ